อีกหนึ่งอุบัติเหตุนะคะเตือนกันไว้เป็นอุทาหรณ์ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานช่วงเย็นประมาณสักห้าโมงครึ่งที่เชียงใหม่นะคะ
เหมือนกับมีรถสองคันขับแซงกันมาแล้วรถคันที่แซงขวาเนี่ยเสียหลักพลิกคว่ำ
แล้วก็ตะแคงเลยไปชนกับรถจักรยานยนต์จนเขาได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันค่ะ นี่ นี่นี่ โอ้โห โอ้ย น่า กลัวนะเนี่ย ค่ะน่ากลัวคลิปเนี้ย
ความยาวสักประมาณไม่ถึงสี่สิบวินาทีแต่มันเห็นจังหวะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
เป็นกล้องหน้ารถกับกล้องหลังรถเขาบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะนี่นี่
คือจังหวะที่แซงขวาไงแล้วเป็นทางโค้งแล้วมันเสียหลักเหวี่ยงไปอีกทางหนึ่งเลย
แล้วรถจักรยานยนต์เขาขี่ชิดซ้ายมาดีดีอะไม่รู้อีโน่อีเหน่เลย
โอ้โดนชนไปแบบนี้ค่ะคือเหมือนกับว่าไปเฉียวกับคอนกรีตตรงกลางอะเนอะกลางเนี่ย
เหมือนกับเกาะกลางค่ะแล้วมันก็เลยไปชนพลิกขึ้นมาเลย
ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ที่เขาขี่มาถูกแล้วชิดซ้ายข้างทาง
เขาได้รับบาดเจ็บนะคะคนขับรถเก๋งคันนี้ติดอยู่ในรถ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องมาช่วยกันพลเมืองดีเขาก็รีบมาช่วยนะ
นำตัวออกมาสุดท้ายก็ช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย
แต่ว่าคันที่พลิกเนี่ยเหมือนกับว่าเขาแซงรถอีกคันหนึ่ง
แล้วก็แซงขวา แซงทางโค้งพอดี อืม ค่ะ
ก็ต้องระมัดระวังเวลาใช้รถใช้ถนนนะคะ